นี่ก็ออกไปเรียบร้อยสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไอ้ที่ว่าดังที่ว่าเด่นมันก็ไม่ออกเท่าไหร่นะ
ออกไปเรียบร้อยเงินดิฉันก็ออกไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่เข้าด้วย
เอาไปดูกันหน่อยเมื่อวานนี้เลขอะไรกันบ้างนี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
เลขที่ออกห้าแปดเก้าสองสองเจ็ดนะเลขท้ายสองตัวศูนย์หกนะครับ
เลขหน้าสามตัวสองครั้งมีสองห้าเก้ากับห้าห้าสองแล้วก็เลขท้ายสามตัวสองครั้งเช่นเดียวกัน
เก้าสองเจ็ดกับสามเจ็ดห้านะครับ ค่ะ นะบุญก็เป็นหล่นทับแม่ค้าสามคน
ไม่มีใครซื้อใช่ไหม เออฉันเอาไปเอง เออ อะไรแบบนี้ บุญภาวาสนาส่งนะ
ไปดูกันหน่อยเศรษฐีคนแรกถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างที่บอกไป
นี่น้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงนะครับเป็นแม่ค้าขายผักและปลาสด
ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาแน่นอนคุณผู้ชมเป็นแม่ค้า
มันก็ไม่ได้สุขสบายอะไรนะค้าขายมันก็ไม่ค่อยดี
ก็ลำบากลำบลคนนี้คือนางเจนจิลากลั่นกลางอายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
อยู่ที่บ้านโนนสามัคคีนะฮะตำบลชีวาน
เล่าทั้งน้ำตาเลยว่าฉันยากจนทำมาหากินก็กินไปวันนะฮะ
ขายได้เท่าไหร่กินเท่านั้นไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะมีเงินถึงหกล้านบาท
เนี่ยเพื่อนบ้านก็ไปกงไปกอดกันโอ้ยดีอกดีใจกันทั้งหมู่บ้าน
คุณผู้ชมญาติพี่น้องมาข้างนั้นก็สามีเขานะครับ
นางจินจิลาบอกว่า ปกตินะจะซื้องวดละใบสองใบ
ตามซื้อทะเบียนรถแต่งวดนี้ฝันเห็นบ้าน
ก็เลยไปเปลี่ยนไปซื้อเลขที่บ้านตัวเองนะซึ่งงวดเนี้ย
ซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าเร่ขณะที่เธอไปขายของตลาดนัด
ที่อำเภอชุมพวงมาหลายวันก่อนนะโดยแม่ค้ายัดเยียดให้
เอานี่ใบนี้แหละเอาไปเอออันนี้เดี๋ยวถูกเอาไปเลย
อะไรแบบนี้นะแต่มีเงินไม่พอทำยังไงรู้ไหม
ยืมเงินคนอื่นมาซื้อแล้วซื้อแค่ใบเดียว
เพราะมีเงินยืมเขาแค่ร้อยเดียวยืมได้แค่ร้อยเดียว
เงินที่ได้มาหกล้านบอกว่าเดี๋ยวจะไปจ่ายค่างวดรถที่ค้างอยู่
แล้วเก็บเงินทั้งหมดเป็นทุนให้กับลูกเรียนแล้วก็
ก็ทำอาชีพขายผักขายปลาต่อไปเนี่ยยืมเข้ามาใบเดียว
ก็ได้ได้ใบเดียวนี่แหละอืมคนจะถูกนะฮะ
ไปต่อที่อุดรอันนี้เป็นแม่ค้าขายพวงมาลัย
อายุสามสิบสามปีนางสาวนิตยาบัวจานขายพวงมาลัย
ดอกไม้สดอยู่ที่บริเวณสี่แยกบ้านจันทร์อำเภอเมือง
ก็กลายเป็นเศรษฐีใหม่ชั่วข้ามคืนเช่นเดียวกันถูก
รางวัลที่หนึ่งคนนี้ซื้อไปสองใบได้ไปสิบสองล้านโอ้
ก็ไปลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยว่าเป็นของเธอ
ไม่มีการแอบอ้างนะครับค่ะเขาบอกว่าสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย
ก็นั่งร้อยมาลายอยู่ที่บ้านมีพ่อค้าเลขขายลอตเตอรี่ไป
เดินไปขายเธอก็ไปซื้อเลขท้ายสองเจ็ด
เหลือสองใบพอดีก็หยิบมาแค่สองใบ
แล้วพอรางวัลออกมาโอ้โห ดีใจสุดชีวิตน้ำตาไหลเลย
บอกว่าจะตั้งใจเอาเงินนี้นะ ไปขึ้นเงินเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปขึ้นเงิน
แล้วก็จะแบ่งไปทำบุญตามวัดต่างใช้หนี้ใช้สิน
แล้วก็ที่เหลือก็เอาเป็นทุนในการขายพวงมาลัยต่อไปจะไม่เปลี่ยนอาชีพนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งแม่ค้าอีกสักหนึ่งคนดีกว่า
นาง นางสาวอัชราพรสมคำเพชรคนนี้อายุสามสิบห้าปี
เป็นแม่ค้าขายข้าวโพดคั่ว นี่ชื่อว่าร้านเฮงเฮงเฮงนะฮะตลาดนัดโพทองที่อ่างทอง
ตอนที่ขายอยู่เนี่ยเพิ่งจะออกสลากกันไปเสร็จปุ๊บขายของกันอยู่
เธอก็เฮ้ยไหนดูสิเฮ้ยมันคุ้นที่ซื้อมาไปตรวจถูกจริง
พอถูกปุ๊บไม่คงไม่ขายแล้วแจกฟรีเลยที่เหลืออยู่นั่นน่ะ
คนที่มาซื้อไม่ต้องจ่ายเงินฉันแจกฟรีฉันถูกถูกวันที่
แจกข้าวโพดคั่วฟรีเลยให้กับชาวบ้านเด็กไปซื้อกันก็
ได้กินฟรีเลยกินฟรีหมดเลยจนหมดเลยค่ะเออสุดท้ายก็หอบไปลงบันทึกประจำวันนะ
เธอจริงแล้วเธอเนี่ยเป็นชาวสุพรรณบุรีนะแต่ว่ามาขายข้าวโพดคั่วอยู่ตลาดนัดที่ที่นี่ที่อ่างทอง
ก่อนหน้านี้แฟนนุ่มเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่มาที่อายุทยาแล้วก็นำมาให้เธอเป็นของขวัญวันเกิด
แฟนหนึ่งไปซื้อหนึ่งใบมาให้เธอของขวัญวันเกิดเธอฉันให้เธอไม่คิดว่าจะถูก
พอถูกก็เลยดีใจมากทำอะไรไม่ถูกนะฮะ เออสามีเอาโชคมาให้ก็เลยแจกข้าวโพดคั่วฟรีไปเลยละกัน นะครับ ก็เลยแจกฟรี ค่ะ
ส่วนที่ลบบุรีเนี่ยมีชาวบ้านดวงดีถูกรางวัลรับโชคกันทั้งอำเภอนะ
และจุดนี้มันเยอะหกตัวไง
และจุดที่พบอยู่ในวัดวัดเขาวงพระจันทร์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะ
ต่อมาคนในวัดเจออีกเจองูหลามอีก

ทีนี้เลื้อยเข้ามาในห้องน้ำร้าง
กู้ภัยมาอีกค่ะมาช่วยกันจับ
ชาวบ้านเชื่อว่างูเหล่านี้มาให้โชค

และมาร่วมเทศกาลนามัศกาลรอยพระพุทธบาท

ก็มาหกตัว อ่ามาหกตัวแต่ศูนย์นี่ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะคะ
และแถวนั้นลอตเตอรี่เลขเนี่ยหกศูนย์ศูนย์หกเกลี้ยงแผงเลย
และเมื่อประกาศผลรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาศูนย์หกชาวบ้านไง เฮ โอ้เฮสิ
เลยเพราะหลายคนซื้อเลขนี้ไปโชคดีทั่วหน้านะคะ
ผู้ที่ถูกรางวัลบอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งเงินรางวัล

ซึ่งเทศกาลนามัศกาลรอยพระพุทธบาท
มีจนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้นะคะ
อืมอะยินดีกันกับคนถูกรางวัลนะ
ค่ะปิดท้ายคนดวงดีตัวจริงเสียงจริงต้องนี่
อีกแล้วเหรอ อันนี้เขาปัง
หมอลำคนดังพี่นางสิริพรอำไพพงศ์นะคะ
คือเป็นนักร้องสายบุญค่ะแกทำบุญอย่างต่อเนื่อง
งวดนี้เนี่ยค่ะโพสต์ภาพนี้พร้อมกับเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่ากลับบ้านแวะกินก๋วยเตี๋ยวรับโชคเลขท้ายสามตัว

เออได้คำนี้เลย

รวม ใช่ ทำได้ยังไงอะ โอ้ถูกทั้งสองเลขเลยเหรอ โอ้เนี่ย
เออคนมันจะถูกอะจากจากคุณสิริพรคุณโรสลินอะยังไง
ดิฉันเหรอ ก็ คุณไปได้ยัง ไงมาเนี่ยคุณไปได้ยังไงมาสิบห้าใบเนี่ย
ซื้อซื้อเลขหนึ่งศูนย์หกเป็นบ้านเลขที่ของตัวเองแต่มันไปออก
ศูนย์หก ซึ่งเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวก็สิบห้าใบ
โอ้โห คิดจะบอกเพื่อนบ้างไหมนั่งอยู่ด้วยกันอย่างนี้
คือคือไม่ได้คิดเลยจริงเพราะว่าคุณแม่เนี่ยตัดย่าอยู่แล้วก็มีงูผ่าน
ก็เลยซื้อไป คนดวงดียังไงก็ฉุดไม่อยู่จริง ใช่บ้านเลขที่ของตัวเอง
เอายินดีด้วยแล้วก็ทุกคนที่ถูกรางวัลนะครับ
ช่วงนี้หิวด้วยเที่ยงไม่มีเงินด้วย